คุณผู้ชมครับช่วงนี้มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ของบุคลากร
ทางด้านสาธารณสุขเกิดขึ้นเยอะนะครับ
ทั้งเรื่องของแพทย์พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล

แต่ละที่มีการออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง
มีการออกมาขอโทษและยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ซึ่งจุดต่างที่มีกรณีเกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง

นักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลก

ขณะพยาบาลคนหนึ่งกำลังดูแลผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียง
กลับแสดงกิริยาท่าทางด้วยความรุนแรง จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียล เปิดเผยว่าที่ตัดสินใจถ่ายคลิปไว้ไม่ได้ตั้งใจประจาน
แต่รับไม่ได้กับพฤติกรรมดังกล่าว
เขาก็ปาผ้าห่มใส่หน้า แล้วเขาก็ ดึงหัวคุณตาขึ้นมาแล้วเอาผ้าห่มยัดแล้วก็กดหัวคุณตาคุณตาลงไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลงไปมัดอะไรก็ไม่รู้ข้างเตียงหนูคิดว่ามันไม่สมควรนะคะเพราะว่าคนไข้เขาก็อายุเยอะแล้วนอน ไม่มีแรงแล้วคือทำไมต้องทำแบบนั้น
ด้านนายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราช
ต้นสังกัดของพยาบาลรายนี้

และทำเรื่องย้ายพยาบาลออกนอกพื้นที่แล้ว
พร้อมตั้งกรรมการสอบวินัยพยาบาลคนนี้ด้วย
ขณะที่นายแพทย์พีระอารีรัตน์
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น
ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่พบกับญาติผู้เสียชีวิต
ร้องเรียนว่าเสียชีวิตจากความผิดพลาดของแพทย์
ทำการผ่าตัดแล้วลืมผ้าก๊อตไว้ในท้อง
ซึ่งได้ทำความเข้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ว่าแพทย์ทำการรักษาอย่างเต็มที่แล้ว
แต่ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

เพื่อไม่ให้เกิดเหตุความผิดพลาดจากการรักษาของแพทย์ซ้ำอีก

พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหาย
จากการรับบริการทางสาธารณสุขอีกด้วย
ขณะผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมแพร
ยืนยันว่าผู้ป่วยไม่ได้เสียชีวิตจากผ้าก๊อต
ที่แพทย์ผู้ให้การรักษาลืมไว้ในช่องท้อง

คือมะเร็งในไตระยะสุดท้าย

และได้เยียวยากับทางผู้ป่วยแล้ว
ส่วนคลิปจากกล้องวงจรปิดนี้
เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลระยอง
เผยให้เห็นนาทีเจ้าหน้าที่พลเปรย์
เตียงคนไข้ลงจากจุดลาดชันแล้วเลี้ยวซ้าย
ทำให้รถเสียหลักคนไข้ตกจากรถเข็น

ด้านนายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรี
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองชี้แจงว่า
สาเหตุเกิดจากเจ้าหน้าที่เพิ่งมาปฏิบัติงาน

ประกอบกับมีการก่อสร้างปรับปรุงเส้นทาง

พร้อมกันนี้ได้ขอโทษประชาชน

โดยได้ตักเตือนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน
ให้มีความระมัดระวังมากขึ้น
อกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคล้ายกัน
สาวโพสต์ข้อความพร้อมภาพนิ่งระบุว่า
เกิดเหตุขาพับเตียงผู้ป่วยล้มลง
และพาตัวผู้ป่วยซึ่งเป็นญาติของเธอ
ที่มีอาการสาหัสอยู่แล้วล้มลงไปด้วย
เหตุเกิดที่โรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่

ญาติมีอาการเลือดออกในสมองเนื่องจากประสบอุบัติเหตุ
แต่เหตุขาเตียงพับทำให้ผู้ป่วยล้มลงด้วย
สายเครื่องช่วยหายใจก็หลุดออกด้วยแรงกระแทก

ขณะนี้ได้ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
อยู่ห้องผู้ป่วยวิกฤตศัลยกรรม
ล่าสุดทางญาติแจ้งว่ามีกระเช้าดอกไม้จากโรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่
ไปมอบให้และขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน